แต่เรื่องราวบนท้องถนนก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ

อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดโดยเฉพาะใครที่
มีอาชีพขับรถบรรทุกหรือว่าคุณจะต้องขับรถบรรทุกในการ

คุณอาจจะต้องตรวจสอบให้ดี
ก่อนสตาร์ทและก่อนออกรถด้วยนะคะ
คุณว่าเขาไปถึงแล้วดินยังเหลือไหมคะ?
โอ้โห ถ้าร่วงขนาดนี้ ถ้าจะร่วงขนาดนี้
แล้วก็ โอ้ยแต่ ถมที่ตรงนี้ไปเลยค่ะ

มัน มัน มันกีดขวางการจราจรอะ ไม่ดี ไง

ของที่คุณบรรทุกแล้วมันร่วงหล่นลงมาแบบนี้ นะคะ

บรรทุกคันนี้คือดิฉันคิดว่าน่าจะตรงฝาปิดเขาอาจจะปิดไม่สนิทหรืออะไรอย่างนี้หรือ

แล้วมันก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อรถที่ขับตามมาด้านหลัง

โดนกระจกรถเขาแตกเตอะก็ได้เหมือนกัน
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ที่อยากจะให้ผู้ที่ใช้รถบรรทุก
ผู้ประกอบการเองรวมไปถึงคนขับเองด้วยนะคะ
ตรวจสอบเรื่องของสภาพของรถก่อนว่า
เราบรรทุกของไปแล้วเราปิดมิดชิดดีไหม

แล้วก็ฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านด้วยนะคะว่า

แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้มันมีความผิด
เพราะฉะนั้นนะต้องตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ